คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
เป็นคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวไปเลยแล้วก็ใช้มีดสปาต้า
จี้ชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
ภาพเหตุการณ์ภาพนี้ค่ะนี่เป็นกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเหตุการณ์ที่คนร้ายอย่างที่เห็นเป็นลักษณะคล้ายๆวัยรุ่นนะคุณผู้ชม
รูปร่างผอมเพลียวสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าเอาไว้สังเกตที่มือค่ะ
ถือมีดสปาต้าอยู่ไปจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
สาขาตลาดดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
คนร้ายได้เงินไป สองพันเก้าร้อย บาท
ล้วงเงินไปจากที่เก็บเงินนะคะ สองพันเก้าร้อย
ใส่กระเป๋ากางเกงไว้แล้วก็หนีไป

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปที่เกิดเหตุ

ประชุมกันอยู่เป็นชั่วโมงค่ะก็ยอมรับว่า
คนร้ายเนี่ยอุกอาจมากเพราะว่าลงมือในเขตเทศบาล
ช่วงที่คนยังพลุกพลาดอยู่เลยนะคะ
น่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะว่าดูเหมือนชำนาญ
เรื่องของเส้นทางการหลบหนีแล้วก็วางแผนเป็นอย่างดี
คือจอดรถห่างจากที่เกิดเหตุไปไกลกว่าสามร้อยเมตร
เพื่อหลบเลี่ยงการถูกบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนนี้เนี่ยสั่งให้จัดชุดสืบสวนลงหาข่าว
เพื่อเร่งติดตามแกะรอยคนร้ายและตามจับกุมให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ต้องเตรียมวิธีการป้องกันและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้ได้ ว่าต่อไปนี้ในเขตเทศบาลต้องไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก ถ้ามีต้องจับได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่า
เขตเทศบาลมีส่วนประกอบเยอะแยะทั้งตำรวจทั้งพื้นที่ซึ่งสามารถที่จะ จัดกรอบคนร้ายไม่ควรเข้ามาก่อเหตุในที่นี้ได้เพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะ ฝากสื่อมวลชนไปถึงประชาชนในพื้นที่นะครับว่าทางเรา จะดำเนินการให้เร็วให้ด่วนที่สุด คุณผู้ชมคะพนักงานที่ถูกคนร้ายจี้ชิงเงินคือนางสาวสุนิตาคงแสงงามค่ะ
ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นระยะเวลาสั้นมาก
สาม นาทีเท่านั้นค่ะและคนร้ายเนี่ยแต่งตัวมิดชิดมาก
อย่างที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ
เสื้อแขนยาวมีถุงมือกางเกงขายาวสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าไว้หมดเลย
เข้ามาจี้บังคับให้เปิดลิ้นชักเครื่องเก็บเงินพอได้เงินไปแล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์
วิ่งหนีไปเธอบอกว่าคนร้ายคนนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเธอ
แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายเพื่อนในร้านด้วยนะคะ
คือได้เงินแล้วก็เนี่ยกระโดดข้ามเคาน์เตอร์หนีไปนะคะ